ส่วนไทยลีกสามนะครับมีการส่งหนังสือยืนยันที่จะตอบกลับแข่งขันแล้ว
โดยมีทีมที่ไม่ขอเข้าร่วมในการแข่งขันมีแค่เจ็ดทีมเท่านั้นครับ
ก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ส่งเอกสารยืนยันนะครับตามกำหนดการที่ให้ส่งไปเมื่อวาน
แต่ว่าเรื่องนี้นะครับสำหรับไทยลีกสามเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอาจจะไม่มีเงินสนับสนุน
สมาคมก็ให้สโมสรในไทยลีกสามให้คำตอบว่าจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ในช่วงเย็นเมื่อวาน
ล่าสุดครับยืนยันนะครับว่ามีทีมเข้าร่วม หกสิบเจ็ด ทีมจากทั้งหมด เจ็ดสิบหก ทีม